ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีคำเตือนกันก็คือว่า
คนร้ายรายนี้มาในนามของพลเมืองดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือมันซับซ้อนน่ากลัวเหลือเกินสังคมสมัยนี้
แต่ก็แอบจำรหัสแล้วก็กดเงินของคุณลุงไปค่ะ
นี่นี่นี่นี่นี่เอาบัตรออกมาแล้ว อืมเขาก็โง่ดูต่อไปเดี๋ยวเขาก็ไป ผมรอตรงนู้นนะครับ นั่งนั่งรอ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ ไปแล้วโนโนลูบไหล่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ คุณลุงไกรค่ะ

กดไปสองครั้งนะคะครั้งแรกหมื่นนึง
ครั้งที่สองห้าพันก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่พอครั้งที่สามเนี่ยทำรายการไม่ได้เงินไม่ออก
ทำทีว่าแนะนำช่วยเหลือ
กดนู่นกดนี่จนบัตรออกมาแล้วรอบหนึ่ง
แล้วเขาก็เอาบัตรสอดกลับเข้าไปอีกรอบนึง
คือจังหวะนี้พอมาดูพอมาดูกล้องวงจรปิดภาพที่เก็บได้เนี่ย
คาดว่าเขาต้องการที่จะรู้รหัสบัตรนั่นเองนะคะ
แล้วก็อาศัยทีเผลอดึงบัตรออกมาเก็บไว้
แล้วอ้างบอกคุณลุงบอกตู้มันดูดบัตรกลับไปแล้ว
ลุงก็เลยต้องเข้าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบแล้วในตู้มันไม่มีบัตรนั่น
นี่ค่ะแต่เจ้าหน้าที่ก็อายัดบัตรให้คุณลุง
แต่หลายแต่เลยนะไม่ทันค่ะ
คนร้ายเอาบัตรไปนะคะ
แล้วก็เงินของคุณลุงหายไป สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ธนาคารตรวจสอบพบว่าคนร้ายเอาบัตรไปกดเงินในวันที่ สิบห้า มีนาคมครั้งแรก
ตอน สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีกดไป สองพัน ที่สาขาบางรัก
ครั้งที่สองตอนสิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีกดอีกห้าร้อย
อีกสิบนาทีต่อมากดอีกสามหมื่นที่สาขาเยาวราช
รวมระยะเวลาทั้งหมดที่กดเงินสิบหกนาที
เหลือเงินในบัญชี สามหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทค่ะ
ผมตั้งตั้งตัวไม่ทัน

ก็มากดให้กดนู่นกดนี่กดนี่เอออย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ เงินก็ไม่ออก บัตรก็ไม่ออก
แต่ผมไม่รู้ว่าบัตรหายไปตอนไหน
เพราะมันมีวัยรุ่นสวมรอยข้างหลังผมมา
ที่มากดผมว่าต้องเป็นมิจฉาชีพคนนี้แหละ
ผมก็ไปแจ้งความ แต่ไม่คืบหน้าไง
คล้าย มีนาเมษาสองเดือนแล้วอะ
เนี่ยค่ะแล้วเวลาเห็นผู้สูงอายุสูญเงินแบบนี้

เพราะว่าคุณลุงไกรบอกนี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิต
ได้มาจากการเกษียณอายุการทำงานนะคะ
รอปภมายี่สิบปีเก็บหอมรอมริบมา
ถูกคนร้ายกดเงินไปค่ะ
อยากให้ตำรวจตามตัวมาให้ได้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะคะ
ภรรยาของลุงไกรบอกว่าแจ้งความแล้วตั้งแต่ สิบหก มีนาคม
มีนาคมตอนนี้เดือนพฤษภาแล้วค่ะผ่านมาเกือบสองเดือนเรื่องยังไม่คืบหน้าเลย
ธนาคารบอกแต่เพียงว่าอยู่ในขั้นตอนที่สาขาธนาคารยื่นเรื่องไปสำนักงานใหญ่
ซึ่งตำรวจสนยานวาก็ต้องการข้อมูลชื่อบัญชีผู้รับโอนปลายทางว่าเป็นชื่อใคร
จึงจะออกหมายเรียกได้แต่จนถึงขณะนี้ก็ได้แต่รอค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะก็ขอช่วยเร่งดำเนินการให้คุณลุงด้วยนะคะ